ทีนี้มาดูเรื่องที่คนพูดถึงเยอะมากนะคะ
ดังในโลกออนไลน์ก็มีการพูดถึงคดีนี้ค่ะ
กรณีนางสาวช่อลัดดาอายุสามสิบแปดปี
ถูกสามีเอาน้ำกรดมาราด
ขณะที่นอนอยู่กับลูกสาวอายุ สิบสอง
เรื่องนี้เปิดเผยในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ออกมา
เดินหน้าเรื่องนี้ว่าจะเอาผิดทางโรงพยาบาล
เพราะว่าจากการเผยแพร่ในเพจบอกว่าตัวคนที่โดนน้ำกรดเนี่ย
ก็ต้องให้ลูกสาวอายุสิบสองพานั่งแท็กซี่ไปโรงพยาบาล
ซี่บอกว่าเห็นอาการน่าเป็นห่วงไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด

ก็คือโรงพยาบาลพระรามสองเอ่ยชื่อได้เพราะว่าเขาออกมาแถลงแล้ว
แต่ว่าโรงพยาบาลนี้ไม่ยอมรักษาปฏิเสธการรักษาคนไข้
เอาเงินให้สี่สิบบาทแล้วก็ไม่ได้หมอด้วยนะ

เอาเงินยัดให้สี่สิบบาทให้นั่งแท็กซี่อีกคันนึง

ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์ประกันสังคมอยู่

วันนี้ความคืบหน้าก็คือทางโรงพยาบาลพระรามสองออกมาแถลงข่าว
มีเอกสารแถลงข่าวออกมาให้กับสื่อมวลชน
คือก่อนหน้านี้ทางโรงพยาบาลก็ชี้แจงไปแล้วรอบหนึ่ง

แต่คำชี้แจงเนี่ยมันไม่มีคำขอโทษเลย

โอ้โหคำชี้แจงแบบนี้ไม่รับคำชี้แจงได้ไหม
คือด้วย เหตุและผลต่างเนี่ยทางญาติเขายังไม่พอใจ
เมื่อวานนี้แห่โรงศพไปที่โรงพยาบาลพระรามสองกัน
คุณอัจฉริยะบอกเลยว่าเดี๋ยวจะดำเนินคดีนะ
เรียกร้องค่าเสียหายสิบล้านเลยนะจากโรงพยาบาลพระรามสอง
ก็ถึงขั้นตบโต๊ะชี้หน้ากันเลย
นะคะแล้วก็มีความคืบหน้าก็คือ
มีการควบคุมตัวสามี
คือนอกจากต้องพูดถึงการดำเนินงานของโรงพยาบาล
ต้องพูดถึงตัวสามีที่ก่อเหตุความรุนแรงแบบนี้นะคะ

แล้ววันนี้นำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็ที่ต้องคุยก็คือคนขับแท็กซี่
ที่เป็นคนรับไปส่งอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ที่จะไปโรงพยาบาลบางมดอีกที่หนึ่ง
คนขับแท็กซี่ก็ต้องออกมาให้ข้อมูลว่าจริงแล้ว

อยู่ในรถแท็กซี่หรือตอนไปถึงโรงพยาบาลบางมดแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะคะ
พาครอบครัวของนางสาวช่อลัดดา
วัย สามสิบแปด ปีผู้หญิงที่ถูกสามีสาดน้ำกรดเนี่ยนะคะ
ไปร้องที่กระทรวงสาธารณสุข
หลังการเจรจากับทางโรงพยาบาลพระราม๒
ไม่ได้รับคำตอบที่น่าพอใจค่ะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าอยากจะเรียกร้อง
ให้ทางกระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพื่อที่จะเอาผิดกับโรงพยาบาลพระรามสอง
กรณีปฏิเสธการรักษาคนไข้
เพราะการเสียชีวิตของผู้หญิงเคราะหร้ายคนนี้
ที่ถูกสามีสาดน้ำกรดใส่ไม่ใช่รายแรกนะคะ
มีคนไข้อีกหลายรายที่เจอปัญหาในลักษณะแบบนี้
เกิดขึ้นซ้ำในโรงพยาบาลแห่งนี้
และเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีประชาชนเสียชีวิต
เพราะโรงพยาบาลเอกชนปฏิเสธการรักษา
อยากจะให้เจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุข
ไปตรวจสอบความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับประชาชนบ้างค่ะ
ที่พยาบาลนะครับ บอกว่าให้น้องเนี่ยซึ่งอายุสิบสองขวบเนี่ย นะครับพาแม่ไปรักษาโรงพยาบาลตามประกันสังคมคือโรงพยาบาลบางมด และให้เงินน้องสี่สิบบาทเนี่ยผมถามพี่ๆสื่อมวลชนก็ได้ว่าเด็กแค่นี้ นะครับจะไปรู้อะไรอะครับ หน้าที่ของโรงพยาบาลพระราม
ต้องประสานรถของโรงพยาบาลบางมด ให้มารับในขณะที่อยู่ที่โรงพยาบาลคุณ แล้วก็ดูอาการนะครับ ถ้าหากว่า ไม่ปลอดภัย นะครับ ระหว่างที่รถมา
อันนี้ เราจะไม่ว่าเลยนะครับถ้ามีรถพยาบาลของโรงพยาบาลบางมดมารับ
แต่นี่ให้น้องเนี่ยนั่งแท็กซี่ไปกับคุณแม่
และเสียชีวิตผมถามว่ามันเหมาะสมถูกต้องไหม
นี่คือสิ่งที่เราอยากเรียกร้องให้กระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งพูดง่ายเลยว่า วันนี้นั่งแต่ในห้องแอร์
ไม่เคยไปดูความเดือดร้อนทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน

ผมอยากถามว่าหมอคนที่วินิจฉัยโรคคุณช่อลัดดา
ในขณะนั้นเนี่ยตีห้าเนี่ยเป็นใครชื่ออะไรนามกุลอะไร

ตอบผมหน่อย นอกจากติดโรงพยาบาลเรามีแพทย์เวร
เอาผิดหมดครับพยาบาลหมอทุกอย่างครับเอาผิดหมดแล้วครับ
หมอไม่อยู่ก็ถือว่าหมอทิ้งคนไข้
พยาบาลขับไล่สายส่งก็ถือว่าพยาบาลก็มีความผิด

ตามสถานพยาบาลตามพรบสถานพยาบาล
ซึ่งทางด้านในแพทย์ประภาสจิตตาสิรินุวัฒน์รองอธิบดี
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบสเป็นผู้รับเรื่องนะคะ
ก็บอกว่าหลังได้รับการร้องเรียน
ซึ่งเป็นเรื่องของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ที่ต้องดูแลคุณภาพมาตรฐาน
เมื่อได้รับการแจ้งข้อมูลเข้ามาแบบนี้
ก็จะมีการตรวจสอบว่าโรงพยาบาลดำเนินการเป็นไป

ส่วนกรณีที่เป็นข้อข้องใจกันอยู่
ในเรื่องของการแจ้งสิทธิ์การรักษา

รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพบอกว่า
ทางโรงพยาบาลต้องแจ้งสิทธิ์ให้ชัดเจน
เพราะบางครั้งประชาชนไม่รู้สิทธิ

กรณีแบบนี้ค่ะที่ไม่ได้มีการแจ้งสิทธิ์น้องเลย

บอกเด็กว่าให้ไปรักษาที่บางมดได้

ที่มันผิดปกติอะไรยังไงบ้าง

คือคือนี่เป็นข้อมูลที่ว่าเราได้จากน้องนะครับ

แล้วก็มามาประมวลกันนะครับนะ
แต่ก็จะให้ดูแลอย่างตรงไปตรงมา

โดยขั้นตอนจริงๆการเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลต้องแจ้งสิทธิผู้ป่วยใช่ไหมคะว่าสามารถรักษาที่นี่ได้ ไม่ใช่ว่าให้ไปอีกที่นึง เอ่อก็ต้องแจ้งต้องแจ้งนะฮะต้องแจ้ง ครับครับครับ อันนี้ผมว่าเป็น แจ้งอย่างชัดเจน
ประเด็นปัญหาในเรื่องของข้อปฏิบัติของแต่ละโรง

ประชาชนเราก็ไม่ค่อยทราบนะฮะนะ
อันนี้อันนี้ผมผมเข้าใจและเห็นใจแล้วก็
ถือเป็นการบ้านที่เราจะต้องพยายามพันขั้นตอน
การรับบริการให้กับประชาชนอย่างชัดเจน
เรื่องของการแจ้งสิทธิ์ที่โรงพยาบาลเอกชนต้องแจ้งนะ

คุณรักษาที่เราได้เลยเนี่ยบางคนไม่รู้ไง
สามารถเข้าที่ไหนก็ได้แต่ว่า

ถูกต้อง ถ้าพ้นเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วไม่ย้ายไปตามโรงพยาบาลตามสิทธิ์เนี่ย
คุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง

คือเมื่อวานทางโรงพยาบาลพระรามสองเนี่ยชี้แจงเบื้องต้น
วันนี้เดี๋ยวมีชี้แจงแบบละเอียดเดี๋ยวท่านรอฟัง
แต่ที่เขาชี้แจงเบื้องต้นเมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่า
เจ้าหน้าที่ที่เขาเจอเขาวินิจฉัยแล้ว
เขามองแล้วว่าไม่เข้าข่ายไม่เข้าสิทธิ์เจ็ดสิบสองชั่วโมงฉุกเฉิน
เขาบอกว่าเขาประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วด้วย
เพราะมาถึงผู้ป่วยก็วิ่งเข้ามาที่โรงพยาบาล
มาพบเจ้าหน้าที่เองได้ค่ะเนี่ย

ไม่ขอรักษาที่นี่จะไปใช้สิทธิ์ในการประกันสังคม

แล้วก็เหมือนกับว่าผู้ป่วยตัดสินใจที่จะออกไป

ทีนี้ค่ะเรื่องของการตรวจสอบนะคะ
ทางสบสบอกว่าถ้าตรวจสอบแล้ว
พบว่าโรงพยาบาลมีความผิดจริง
แบ่งโทษออกเป็นสองอย่างค่ะคุณผู้ชมอย่างแรก
ก็คือเรื่องของการเพิกถอนใบอนุญาตสถานพยาบาล
อย่างที่สองโทษทางอาญาที่กำหนดเอาไว้แบบนี้นะคะ
ถ้าสถานพยาบาลไม่ได้ดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินอย่างเต็มที่
เต็มความสามารถตามพรบสถานพยาบาล
ทางสถานพยาบาลมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทค่ะ
แต่จะต้องมีการตรวจสอบมาตรฐานของโรงพยาบาล
อย่างละเอียดรอบครอบก่อนว่ามีมาตรฐานเป็นยังไง
เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่า
เบื้องต้นส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วในวันนี้นะคะ
ภายหลังจากมีการยื่นเรื่องร้องเรียนที่กระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้ว
นักข่าวของเราได้ไปคุยกับแม่ของผู้เสียชีวิต
แล้วก็คุยกับญาติญาติที่มาในวันนี้ด้วยนะคะ
แม่ของนางสาวช่อลัดดาคุณแม่ทองอาจธารวรรณบอกว่า
ดีใจที่ตำรวจจับคนร้ายได้อย่างรวดเร็วแต่ยังทำใจไม่ได้
ถ้าคนร้ายมาขออโหสิกรรมก็ไม่สามารถยกโทษให้ได้
ทางที่ดีต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยว
ปล่อยให้ผู้ก่อเหตุได้รับกรรมที่ก่อขึ้นมา
และให้กระบวนการทางกฎหมายเป็นผู้ลงโทษค่ะ
ก็ดีใจนะที่จับที่จับคนร้ายได้อยากให้เอามาลงโทษนี่แหละ
ทำแบบ ให้มัน อยากให้ตายตามกันกับลูกแม่นะ
ก็บอกว่าทำลูกแม่ทำไม

เขารักกันดีนะแต่ก่อนเขาก็ทำให้ทุกอย่างให้ลูกแม่

แม่ก็อยากจะรู้ว่าทำไม
ให้เขารับกรรมของเขานั่นแหละที่เขาทำ

ลูกแม่ก็เสียแล้วล่ะ
เขาไม่ฟื้นคืนมาได้แล้ว ก็ให้เขารับโทษรับกรรมนั่นแหละ

ไม่ต้องอยากไม่ไม่อยากมาเลยก็ให้เขานั่นเลย

ไม่อยากผูกเจ็บแต่ก็ไม่อยากให้อภัย ต่างคนต่างไปไม่ต้อง
นี่แหละไม่ต้องมาขอคำมาหรอก
ก็ดีใจที่จับได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่มาก
แต่ว่า จับได้ก็ให้เขารับ กรรมของเขาไปเนอะ

น้องเราไม่ได้คืนมาเสียใจเหมือนเดิม
ไม่อยากให้มาขอโทษหรือไม่อยากอะไรทั้งสิ้น
น้องเราไม่คืนมาหรอกให้เขารับกรรมของเขาไป

ต่างคนต่างไปคุณก็ไปของคุณ
รับกรรมของคุณที่คุณทำไปให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ไป

ทำพิธีทางศาสนาไปให้มันให้น้องเราไปสู่พบภูมิที่ดี
คือเรื่องนี้ต้องแบ่งเป็นสองกรณี
หนึ่งก็คือโรงพยาบาลแรกที่ผู้ป่วยถูกสาดน้ำกรดไปหาเนี่ย
แล้ววินิจฉัยยังไงส่งต่อเข้าไปแล้วเขาไปเสียชีวิต
กับสองก็คือคดีที่ผู้ชายที่ไปราดน้ำกรดใส่เขา

ซึ่งก็คือผู้ที่เป็นสามีของคุณช่อลัดดา
เป็นสามีใหม่นะเพราะว่าอยู่ด้วยกันสักเจ็ดปี
น้องอายุสิบสองขวบลูกสาวของคุณช่อลัดดาเนี่ย

ตอนก่อเหตุหนีไปนครสวรรค์ตีห้าช่วงประมาณตีห้าเนี่ยของวันที่เก้า
พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็คือวันศุกร์
มีภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านนะ
ที่พอเขาราดน้ำกรดใส่คุณช่อลัดดาตอนที่กำลังนอนหลับอยู่แล้ว

นี่ฮะนี่ค่ะประมาณตีห้าหน่อยนะครับ

แล้วเดี๋ยวจะมีอีกมุมหนึ่งที่วิ่งไปตามถนนในซอยของบ้าน
แล้วก็หนีไปถึงนู่นบรรพฤษภิษัยที่นครสวรรค์ ใช่ค่ะ
พอทำแผนก็รับสารภาพ
ก็อ้างว่าเป็นเรื่องของความหึงหวง

คือถ้าไปฟังคำบอกเล่าของน้องลูกสาวของคุณช่อลัดดาเนี่ย
ช่วงเวลานี้คือช่วงที่เขาวิ่งหนีไป
แล้วแม่ก็ลุกขึ้นทุรนทุลายอยู่ในบ้าน

คือตัวคุณช่อระดาก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไร
บอกว่าถูกเอากรอกปากแล้วก็ราดใส่ที่หน้า
แล้วก็พากันขึ้นรถแท็กซี่ไปโรงพยาบาล

ซี่คันแรกทีแรกแม่เนี่ยบอกลูกสาวว่า

แต่แท็กซี่บอกอาการแบบนี้ไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดดีกว่าก็คือโรงพยาบาลพระรามสองซึ่งเป็นเอกชน บอกถึงก่อนลงนี่เหอะเขาคงเห็นแล้วอะ
ลูกสาวก็บอกว่าตอนนั้นเห็นแม่ก็หน้าก็แบบคือเปื่อยยุ่ยไปครึ่งหน้าแล้วนะ เดี๋ยวเรื่องโรงพยาบาลเดี๋ยวเขาชี้แจงอย่างเป็นทางการเอาไว้เดี๋ยวท่านฟังอีกทีแต่ดูเรื่องของนายคนนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสอนอท่าข้ามควบคุมตัวได้แล้วนะครับ
เมื่อคืนนี้ตามไปจับได้ที่นครสวรรค์

นายคำตันสิงคณาศอายุห้าสิบปีเป็นชาวลบบุรี
ผู้ต้องหาที่ก่อคดีราดน้ำกรด
ใส่นางสาวช่อลัดดาธารวรรณอายุสามสิบแปดปีที่เป็นภรรยา

วันนี้ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะครับ
หลังจากหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านเพื่อน
ในพื้นที่อำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์
จุดที่ผู้ต้องหาสาดน้ำกรดใส่ใบหน้าของนางสาวช่อลัดดา
ขณะกำลังนอนหลับอยู่กับลูกสาวอายุสิบสองปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยฮะเมื่อช่วงกลางดึกต่อเช้ามืดนะครับ ของวันเกิดเหตุนะครับ
จุดที่สอง บริเวณหน้าห้องน้ำภายในห้องพัก
จุดนี้เป็นจุดที่ผู้ต้องหาใช้น้ำกรดซึ่งบรรจุอยู่ในขวดเบียร์ที่ซุกซ่อนเอาไว้
เทใส่แก้วกาแฟเพื่อเตรียมเอาไป
ราดเอาไปสาดใส่เขานะ
จุดสุดท้ายเป็นจุดที่ผู้ต้องหานำแก้วกาแฟที่บรรจุน้ำกรดมาทิ้งที่บริเวณบันไดหน้าห้องพัก
แล้วก็หลบหนีไปหลังเกิดเหตุ
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็วิ่งหนีไปเลย
ระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพผู้ต้องหานี่ก็ดูแล้วก็เคร่งเครียดตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ไม่ยอมเปิดปากพูดอะไรเลยนะฮะ
พลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่นรักษารัชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
จากการสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
โดยอ้างว่า เจ็บแค้นแค้นใจที่นางสาวช่อลัดดาที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสมาเจ็ดปี
ปันใจไปให้ชายอื่นอีกสองคนอันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะ
อ้างว่าสองคนนี้เนี่ยคนหนึ่งเป็นคนขับรถรับจ้างซูบารุย่านบางแคร์
อีกคนนึงเป็นพนักงานในห้างสรรพสินค้าย่านบางแค โดยได้มีการระแคะระคายมาตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้ว
แล้วก็ทะเลาะกันบ่อยขึ้นในระยะหลัง จากการสืบสวนของตำรวจยังพบว่าผู้ต้องหาเตรียมการมาอย่างดี
ซื้อน้ำกรดที่ใช้สำหรับงานเชื่อมบัตรกรีเอาไว้เชื่อมโลหะต่างๆเนี่ย ซื้อมาจากเพื่อนที่ขับแท็กซี่นะที่เป็นแท็กซี่ด้วยกัน
แล้วก็เอาไปใส่ขวดเบียร์ซุกซ่อนไว้ในห้องพัก ตั้งแต่ช่วงเมษายน
น้ำกรดชนิดนี้มีฤทธิ์ทำให้ถึงแก่ชีวิตได้หากโดนเข้าไป แล้วก็พบว่าผู้ต้องหามีพฤติกรรมชอบใช้ความรุนแรงด้วย
โดยทางตำรวจก็ได้ตามเจอแท็กซี่ที่พานางสาวช่อลัดดาไปส่งโรงพยาบาลมาสอบปากคำแล้วนะครับ
เดี๋ยวท่านจะได้ฟังรายละเอียดอีกทีหนึ่งส่วนการที่ทางครอบครัวผู้เสียชีวิตได้แจ้งความเอาผิดกับโรงพยาบาลพระรามสอง
ทางพบชนบอกว่าเจ้าหน้าที่รับเรื่องไว้หมดแล้วเดี๋ยวจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสอบปากคำทุกฝ่ายอย่างละเอียดต่อไป
สำหรับผู้ต้องหาคนนี้นะครับนายคำตันพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน โดยอ้างอิงจากคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ระบุว่า
แม้น้ำกรดจะไม่ใช่อาวุธโดยสภาพ แต่เป็นสารเคมีชนิดกรดเกลือมีคุณสมบัติกัดกร่อนรุนแรงทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิต
หากน้ำกรดมีปริมาณมากและมีบาดแผลที่โดนทำร้ายที่เป็นอันตราย ซึ่งแสดงว่าผู้ต้องหาเล็งเห็นผลให้ผู้ถูกสาดใส่อาจถึงแก่ความตายได้ โดยในคดีนี้ผู้เสียหายเสียชีวิตจึงเข้าข่ายความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน อืม
ทีนี้ค่ะบรรยากาศระหว่างการนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะครอบครัวของคุณช่อลัดดาผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็ติดตามมานะคะ
พนักงานสอบสวนคุมตัวผู้ต้องหาเพื่อขึ้นรถไปที่จุดเกิดเหตุ ถือเป็นจังหวะแรกครั้งแรกค่ะที่ญาติของผู้เสียชีวิตได้พบหน้ากับผู้ต้องหาหลังก่อเหตุเนี่ยจังหวะที่เจอหน้ากันเนี่ย ก็มีการตะโกนด่าทอสาปแช่งนะคะแล้วก็ตัดพ้อว่าทำไมต้องทำร้ายกันด้วยเนี่ย ก็ตะโกนต่อว่าอยู่แบบครับ อืม นี้นะคะเพราะว่าเรื่องนี้จริงละค่ะไม่ได้พูดถึงเฉพาะแค่โรงพยาบาลในการรับหรือไม่รับผู้ป่วยต้องพูด
รุนแรงขนาดนี้ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม นำเอกสารหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้บริหารโรงพยาบาลพระรามสองค่ะความผิดตามพรบสถานพยาบาลปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา สามสิบหก ที่กำหนดเอาไว้ว่าผู้รับอนุญาตและผู้ดำเนินการของสถานพยาบาลต้องควบคุมและดูแลให้มีการช่วยเหลือเยียวยาแก่
ป่วยซึ่งอยู่ในสภาพอันตรายและจำเป็นต้องได้รับการรักษาพยาบาลโดยฉุกเฉินเพื่อให้ผู้ป่วยพ้นจากอันตรายเมื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาผู้ป่วยแล้วถ้ามีความจำเป็นต้องส่งต่อหรือผู้ป่วยมีความประสงค์จะไปรักษาพยาบาลที่อื่นต้องจัดการให้มีการจัดส่งต่อไปยังสถานพยาบาลอื่นตามความเหมาะสม พนักงานสอบสวนรับเรื่องนี้เป็นคดีอาญานะคะเดี๋ยวต้องมีการ
สอบสวนข้อเท็จจริงแล้วก็ต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปอันนี้เป็นในส่วนของคดีความที่จะมีการดำเนินการกับโรงพยาบาลพระรามสอง ส่วนทางญาติของผู้เสียชีวิตค่ะวันนี้ก็ไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ นางทองอาจธารวรรณคุณแม่ของคุณช่อลัดดาผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
บอกว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะคนก่อเหตุเป็นลูกเขย ไม่ให้อภัยกับเหตุการณ์นี้ค่ะเพราะว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินไป ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าทั้งสองคนมีปัญหาอะไรกันเพราะลูกสาวไม่ค่อยเล่าปัญหาให้ฟัง ส่วนคำชี้แจงของโรงพยาบาลก่อนหน้านี้นะคะก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ย คุณแม่บอกว่ารู้สึกแย่ เพราะไม่มีแม้กระทั่งคำครับ อืม

ตอนที่คุณอัจฉริยะได้มีการเถียงกับทางโรงพยาบาลน่ะลูกสาวถึงขั้นพูดว่าหนูกลัวหนูกลัวอย่างเงี้ย ครับ อืม ก็ทางคุณยายบอกว่าจากนี้ไปก็เดี๋ยวคงเอาหลานกลับไปเลี้ยงที่ต่างจังหวัด ที่ขอนแก่น นะ วันนี้ลูกสาววัยสิบสองปีของคุณช่อลัดดาก็กล่าวสั้นๆนะครับบอกว่า อยากบอกแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวจะเลี้ยงยายกับน้องเอง หนูจะเป็นเด็กดีหนูรักแอื ม ม่มากๆจะไม่ทำให้แม่เสียใจ
บอกว่าให้ตั้งใจเรียนอย่าเกเรอย่าดื้อให้เชื่อฟังยายสัญญาว่าจะทำตามที่แม่บอกทุกอย่างแล้วก็นี่เด็กนะคือเด็กบอกว่าไม่โกรธนายคำตันพ่อเลี้ยงนะเพราะว่าเขาก็เคยทำดีด้วยค่ะ
ห่วงหนูค่ะ ก็หนูรักแม่มากๆ ขอโทษที่เคยทำให้เสียใจค่ะ แล้วหนูกลับไปไปเริ่มใหม่ที่บ้านเนี่ยต้องไปไปเรียนอยู่ที่ขอนแก่นเลยใช่ไหม อยากบอกคุณแม่อะไรที่แม่เขายังมีเรื่องเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องเรียนอยากจะ ค่ะ
บอกอะไรคุณแม่ไหมคะ เขาบอกว่าให้หนูตั้งใจเรียน อย่าเกเร

ม่หมดเลยไหม ทำค่ะ สัญญา
เข้มแข็งเยอะ ๆรู้ไหมสู้ๆเพื่อคุณแม่ ค่ะ
อ่าฮะ วันนี้โก

พ่อไหม โกรธคุณพ่อไหม อะไรนะ อืมก็ ไม่เท่าไหร่อะค่ะก็มีแบบหนูก็เขาก็เคยดีกับหนูอยู่
ก็ทางครอบครัวจะนำศพของนางสาวชะลัดดาไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่วัดแสงธรรมรังศรีนะครับ
อยู่ที่ตำบลโนนทองอำเภอแหวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น
เบื้องต้นก็จะตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่นั่น
ค่ะ ทีนี้วันนี้ค่ะทางคนขับรถแท็กซี่ได้เข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนท่าข้ามนะคะ
แต่เป็นคนขับแท็กซี่ที่รับตัวจากทางโรงพยาบาลพระรามสองเพื่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งคือโรงพยาบาลบางมด
คือต้องคุยกับแท็กซี่แล้วค่ะว่าการเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตระหว่างอยู่ในรถแท็กซี่กำลังไปโรงพยาบาลหรือไปถึงโรงพยาบาลที่สองก่อน
แล้วเรื่องประเด็นการส่งตัวอันนี้คุณอัจฉริยะก็บอกว่าก็ติดใจโรงพยาบาลพระรามสองเหมือนกัน
ถ้าเห็นว่าต้องส่งตัวต่อไปที่อื่นไปโรงพยาบาลที่อยู่ในสิทธิประกันสังคมทำไมไม่มีรถส่งตัวไปทำไมให้เขานั่งแท็กซี่ไปแบบนี้ยัดเงินไปให้สี่สิบบาทเนี่ยมันคืออะไรนะคะ
ทะเบียนททหารสเสือสองสามสามแปดกรุงเทพเป็นคนรับตัวคุณช่อลัดดาและลูกสาววัยสิบสองจากโรงพยาบาลพระรามสองค่ะ
ไปส่งต่อที่โรงพยาบาลบางมด สิบ พฤศจิกายนซึ่งเป็นวันเกิดเหตุนะคะ ก็ได้มาพบกับพันตำรวจโทสกลศรีวัฒนพงศ์รอง
ผู้กำกับการหัวหน้า งานสอบสวนสนท่าข้ามให้ปากคำในฐานะพยานนะคะให้ปากคำอยู่สัก
ประมาณชั่วโมงนึงค่ะนายสงัดก็บอกว่าวันเกิดเหตุรับตัวนางสาวช่อลัดดากับ
ถูกน้ำร้อนลวก ให้พาไปส่งโรงพยาบาลบางมด
เพราะว่าหมอมีการประสานกันเอาไว้แล้ว ตัวคนขับรถแท็กซี่บอกว่าตอนนั้น
คุณช่อลัดดายังมีสติดีค่ะสภาพก็คือมีผ้าพันแผลที่หน้าและที่แขน
ลูกสาวคอยเรียกแม่อยู่ตลอดเวลานะคะตอนที่นั่งอยู่ในแท็กซี่เนี่ย
เหมือนกับคอยเรียกแม่ให้แม่รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาตอนนั้นคนขับแท็กซี่บอกว่า
ไม่ได้ชวนคุยอะไรเพราะเห็นว่าเป็นผู้บาดเจ็บรถจากโรงพยาบาลพระราม๒
แท็กซี่บอกว่าขับไปโรงพยาบาลบางมดเนี่ยสิบนาทีสิบนาทีถึงค่ะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่เวรเปรย์ของโรงพยาบาลบางมดก็ลากเปรย์มาที่รถแล้วก็ถามว่าไหวไหม
ตอนนั้นคุณช่อลัดดายังตอบได้แต่ตอบไปว่าไม่ไหว นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยกันหามขึ้นเปรย์เข้าไปในโรงพยาบาลบางมด
คนขับแท็กซี่บอกว่าหลังจากนั้นตัวเองก็ขับออกมาตามปกติไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นข่าวดัง
จนตำรวจเรียกมาสอบปากคำในฐานะพยานค่ะ ครับ
ก็คืออาการหนักแล้วครับต้องอุ้มต้องอุ้มขึ้นรถครับขึ้นรถ

อ่าครับ แจ้งว่าโดนน้ำร้อนลวกมา
หลังจากที่มาส่งแล้วก็คือคนไข้ลุกเองได้หรือว่ายังไงบ้าง
ต้องอุ้มอย่างเดียวเลยครับ เจ้าหน้าที่เขาอุ้ม

ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลยืนยันว่ายังมีลมหายใจ ยังมีครับยังมี
ตอนอยู่บนรถเราได้คุยกับทางผู้เสียชีวิต
หรือทางลูกเขาไหมครับ

หมอหมอที่โรงพยาบาล

เขาคือมีสติมีอะไรอยู่ไหมคะตอนที่ขึ้นมา สามารถยกแขนอะไรอะไร ยังยังมีอยู่ครับ อ่าตอนที่ลงจากรถที่โรงพยาบาลบางมดก็คือยังยกแขนได้

แล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลบางมด

แต่ตอนนี้ผมอยากให้ถอดหัวใจของท่านวางไว้ก่อนนะ

ลูกสาวของคุณช่อลัดดาเนี่ย
บอกว่าพอแม่รู้ว่าถูกน้ำร้อนลวกเนี่ย
แล้วเรียกลูกให้พาไปส่งโรงพยาบาล

แม่เอายาสีฟันมาทามาป้าย
ยาสีฟันมันเย็นไงเอามาป้ายมาโปะเอาไว้ก่อน ใช่แล้วก็เรียกแท็กซี่แล้วก็
ไปกันพอไปถึงโรงพยาบาลพระรามสองเพราะแท็กซี่คันแรกเนี่ยบอกว่าเข้าที่นี่เหอะใกล้กว่า
ลูกสาวบอกว่าแม่วิ่งไปที่ห้องฉุกเฉินนะ

จนมีเจ้าหน้าที่มาตามให้เข้าไปในห้องฉุกเฉิน
แล้วบอกว่าให้พาแม่ไปโรงพยาบาลบางมด

ให้เงินสี่สิบบาทเป็นค่าแท็กซี่

แต่มาฟังว่าทางโรงพยาบาลพระราม๒

วันนี้แถลงอย่างเป็นทางการเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยแพทย์หญิงวัลภาชัยมโนวงศ์
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระรามสองนะครับพร้อมกับนายแพทย์ธีระคณานุวัฒน์
เป็นศัลยแพทย์ทั่วไปของโรงพยาบาลเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลด้วย
แถลงถึงกรณีโรงพยาบาลถูกกล่าวหาว่าปฏิเสธในการรักษาผู้ป่วย
จนสุดท้ายแล้วผู้ป่วยเสียชีวิตจากกรณีของคุณช่อลัดดาที่ถูกน้ำกรดสาดใส่
ทางโรงพยาบาลระบุว่าโรงพยาบาลได้ทำแผลคนไข้
และรับไว้เป็นผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยในด้วยนะที่รับไว้เนี่ย
เพื่อให้ยาระงับปวดและสังเกตอาการแต่คนไข้ได้แจ้งปฏิเสธการรักษาเป็นผู้ป่วยใน
พร้อมทั้งบอกความต้องการที่จะไปรักษาตามสิทธิ์ประกันสังคมของตัวเอง
ซึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลบางมด และประสงค์ขอเดินทางไปเอง
โดยโรงพยาบาลพระรามสองยืนยันว่าได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดตามมาตรฐานในการดูแลคนไข้
ขณะที่นายแพทย์พีระคณานุวัฒน์ยืนยันว่าในวันเกิดเหตุผู้ป่วยเดินทางมารักษาที่โรงพยาบาลในเวลาประมาณห้านาฬิกาสามสิบนาที
ขณะนั้นมีแพทย์เวรประจำอยู่ แต่แพทย์เวรไปเข้าห้องน้ำ
พยาบาลก็ประเมินอาการ โดยตอนเข้ามาทีแรกประเมินไม่ได้
เนื่องจากคนไข้มีคราบครีมสีขาวคือยาสีฟันที่ทามา
หนามากแล้วก็ล้างยาก ซึ่งคนไข้เป็นผู้ลุกจากเตียงไปล้างออกเอง

ตอนที่เข้ามาทีแรกเลยเนี่ยจริงเนี่ยประเมินไม่ได้
เพราะว่าคนไข้มีคราบครีมสีขาวมาเต็มหน้ากับสองแขน
ที่หน้าให้แต่ปรากฏว่ายาสีฟันนั้นหนาแล้วล้างออกยาก
ก็เลยแนะนำให้คนไข้บอกว่าไปล้างที่อ่างล้างหน้าเลยดีกว่า
คนไข้ลุกจากเตียงเดินไปที่อ่างล้างหน้า
ล้างคราบยาสีฟันเขาบอกเองว่ายาสีฟัน
ล้างคราบยาสีฟันออกออกจนหมด
ค่อยกลับมานั่งที่เตียงต่อนอนที่เตียงต่อ
บทสนทนาจากนั้นมีของบุรุษพยาบาลกับพยาบาล
กับกับคนไข้ต่ออีกหลายประโยคนะครับ
ตรงนี้ผมไม่ขอให้รายละเอียดเพราะว่าไม่ทราบรายละเอียดด้วยตนเอง
เพียงแต่ มันสรุปที่ว่า

พยาบาลเวชปฏิบัติคนนั้นก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นกรดหรือน้ำร้อนกันแน่

โดยการผ้าก๊อซปิดแผลแล้วก็ พันด้วยผ้าพันที่ที่มีแรงกระชับนิดหน่อย
อันนั้นแหละครับที่จะทำให้อาการเจ็บป่วยของไข้ทุเลาลงบ้าง
นี่คือสิ่งที่ทางโรงพยาบาลพยายามที่จะบอกว่า
สิ่งที่เขาประเมินว่าไม่ฉุกเฉินเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ก็เพราะเห็นว่าออกจากแท็กซี่แล้วก็วิ่งเข้ามาที่ตัวโรงพยาบาลข้างในเอง
แล้วก็ยังสามารถลุกจากเตียงไปล้างหน้าเองได้
ถูกต้องพูดคุยได้ อันนี้คือเรื่องของสภาพอาการข้างนอกนะ
แต่สภาพบาดแผลเนี่ยแพทย์มีแพทย์เขาก็ยืนยันว่าเขามีแพทย์
แต่แพทย์ไปเข้าห้องน้ำ นายแพทย์พีระบอกว่า
หลังจากล้างคราบยาสีฟันออกหมดแล้วพบว่าผิวหนังไหม้
ระดับปฐมภูมิ คือเป็นแค่รอยแดง ยังไม่ถึงขั้นพอง
รอยตามตัวก็ไม่มีมีแค่แขนกับหน้าสัญญาณชีพก็ปกติ
การหายใจปกติ ออกซิเจนในเลือดปกติ
จึงได้ติดต่อทางโทรศัพท์โดยตรงมายังตัวเอง
ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางหมายถึงเจ้าหน้าที่พยาบาล
ติดต่อมายังคุณหมอพีระที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่พยาบาลที่ประถมพยาบาลให้
ไม่ได้ติดต่อแพทย์เวรที่อยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะเห็นว่าแพทย์เวรไปเข้าห้องน้ำ
แต่คนไข้แจ้งปฏิเสธบอกว่าต้องการเดินทางไปอีกโรงพยาบาล

พระรามสองก็คือทุกรายที่จะรับเข้ามาภายในโรงพยาบาลนั้น เจ้าหน้าที่ต้องแจ้งให้นายแพทย์พีระทราบก่อน
ไม่ว่าจะอาการหนักหรือว่าเบาต้องรายงานมาก่อน
เจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยจึงข้ามขั้นตอนการเรียกแพทย์เวรประจำวัน
แต่ยืนยันว่าโรงพยาบาลมีแพทย์เวรประจำอยู่จริง
เมื่อได้รับคำสั่งจากผมว่าให้รับผู้ป่วยไว้เพื่อเพื่อให้ยาตามอาการเนี่ย

ผู้ป่วยปฏิเสธบอกว่ามีประกันสังคมอยู่ที่โรงพยาบาลบางมด
ไม่นอนไม่ขอนอนโรงพยาบาลพระรามสองขอไปโรงพยาบาลบางมด
เมื่อกี้ที่บอกว่าได้ไม่ได้ป่านนี้สื่อรู้ไปหมดแล้วล่ะว่าเป็นโรงพยาบาลบางมด

ก็มีการติดต่อที่ที่โรงพยาบาลบางมดโดยโทรศัพท์ติดต่อไป
เพื่อแจ้งปลายทางให้ทราบว่าจะมีคนไข้ไป
อาจารย์ครับประเด็นอย่าเพิ่งครับประเด็นตรงที่ว่าทำไมบุรุษพยาบาลถึงไม่ตามแพทย์ประจำห้องฉุกเฉินครับ
ตรงนี้ไงครับว่าผมไม่ขอตอบเพราะผมไม่ทราบ
มีการสอบมีการสอบสวนแพทย์ท่านนี้ไหมครับว่าทำอะไรอย่างไรที่ไหน
สอบถามบุรุษพยาบาลนางพยาบาลที่อยู่ในห่วงวันเวลาเกิดเหตุไหมครับ
เป็นความเห็นของเขานะครับที่เขาบอกว่าเมื่อกี้อธิบายแล้วนะครับ
เขาเห็นว่ายังไงคนไข้คงจะแอดมิตรแน่เขาก็เลยโทรศัพท์ข้ามเลย
เพราะว่าเหตุผลเพราะว่ามันมีหลักปฏิบัติในโรงพยาบาลเฉพาะอาจจะเฉพาะโรงพยาบาลพระรามสองนะครับ
ที่อื่นอาจจะไม่มีอันนั้นก็แล้วแต่ว่าทุกรายของคนไข้ศัลยกรรม
คนไข้อุบัติเหตุทุกรายที่จะรับเข้ามาในโรงพยาบาล เอ่อต้องแจ้งให้ผมทราบ
คือในแพทย์พีระบอกว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลพระรามสองก็พยายามหาสาเหตุการเสียชีวิตของคุณช่อลัดดาอยู่นะ
แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่รู้คำตอบที่แน่ชัดเพราะตอนที่มาที่โรงพยาบาลเนี่ย
ถ้าเป็นบาดแผลผู้พองระยะสองหนังกำพร้าต้องลอกแต่อันนี้แค่มีรอยแดง
ระยะแรกปฐมภูมิ แล้วการที่ถ้าเป็นลักษณะแบบ มีบาดแผลที่ หนัก
ถ้าจะเสียชีวิต ส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้วยภาวะขาดน้ำแต่ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง
วิธีแก้ก็คือรีบให้น้ำเกลือแต่กรณีของนางสาวช่อลัดดาคุณหมอพีระบอกว่าผิวหนังแค่เป็นรอยแดงแล้วก็ไม่ได้เสียน้ำ
ส่วนคำถามที่ว่าเอาถ้าอย่างนั้นเปิดคลิปกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลในห้องฉุกเฉินได้ไหม
ทางโรงพยาบาลพระรามสองบอกว่าไม่สามารถทำได้ แต่ว่าคลิปได้มอบให้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปตรวจสอบแล้ว
คือออกมาเปิดเผยกับสื่อไม่ได้แต่ให้หน่วยงานไปตรวจสอบได้
ถูกต้อง ส่วนกรณีเรียกญาติมาแล้วก็บอกว่าอ้าวไปโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมโรงพยาบาลบางมด
ถามลูกผู้ป่วยที่ต้องการไปโรงพยาบาลบางมด

ล้วงกระเป๋าแล้วพบว่ามีเงินอยู่ห้าสิบบาท
เจ้าหน้าที่ก็เลยควักเงินไปให้อีกสี่สิบบาท
ซึ่งถือว่านี่คือความกรุณาของเจ้าหน้าที่
และไม่ได้เกี่ยวข้องกับหมอหรือทางโรงพยาบาลแต่อย่างใด

จะมาว่าหมอกับโรงพยาบาลไม่ได้ว่าให้เงินสี่สิบบาท
ให้ผู้ป่วยนั่งแท็กซี่ไปอย่างนี้ไม่ได้
ซึ่งก็คุณช่อลัดดาก็เสียชีวิตไปแล้ว
เหตุการณ์นี้ลูกสาวที่ไปที่โรงพยาบาล

นะคะก็เป็นข้อมูลจากฝั่งของทางโรงพยาบาลพระรามสอง

ด้วยภาพกราฟิกนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเหตุการณ์

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบ พฤศจิกายนค่ะ

จากคำให้การของผู้ต้องหานะคะ
วันเกิดเหตุเนี่ยเข้าไปที่ห้องพัก
จากนั้นเข้าไปที่ห้องน้ำ
เพื่อที่จะนำน้ำกรดที่ซ่อนอยู่หลังห้อง
เทใส่แก้วกาแฟ แล้วก็เทสาดเขาที่ใบหน้าของคุณช่อลัดดา
คุณช่อระดาหลับอยู่กับลูกสาวอายุสิบสองนะคะ

จากนั้นผู้ต้องหานำแก้วออกไปทิ้ง
ที่ข้างบันไดหน้าห้อง

ส่วนทางโรงพยาบาลพระรามสองให้ข้อมูลว่า
วันเกิดเหตุรับคนไข้หญิงไทยอายุสามสิบแปดปี
เข้าไปในโรงพยาบาลในลักษณะกึ่งเดินกึ่งวิ่งจากด้านล่างของโรงพยาบาล
ขึ้นไปตามทางลาดไปที่ห้องฉุกเฉินบริเวณชั้นสอง
แต่คนไข้ไม่เคยมาที่โรงพยาบาลพระรามสอง
แล้วก็ลงไปชั้นใต้ดินของโรงพยาบาลจนพบพนักงานเคลื่อนย้ายผู้ป่วยของโรงพยาบาล
ซึ่งอยู่ที่บริเวณชั้นใต้ดิน
ต่อมาเจ้าหน้าที่สอบถามคนไข้และพาคนไข้เดินไปที่ห้องฉุกเฉินบริเวณด้านหลังซึ่งอยู่หน้าลิฟต์นะคะ
คนไข้เข้าไปที่ห้องฉุกเฉินได้บอกเจ้าหน้าที่พยาบาลที่ห้องฉุกเฉินว่าช่วยด้วยปวดแสบปวดร้อน
พยาบาลห้องฉุกเฉินก็รีบเข้าไปปฐมพยาบาลคนไข้สอบถามอาการก็รู้ว่าคนไข้ถูกสามีสาดน้ำร้อนเข้าที่หน้าคือตัวคนไข้บอกว่าถูกสาดน้ำร้อนเพราะไม่รู้ว่าถูกอะไรสาด อืม
พยาบาลก็ทำการปฐมพยาบาลวัดสัญญาณชีพผลความดันออกมาเป็นปกติชีพจรปกติออกซิเจนในเลือดปกติก็เลยประเมินว่าไม่ใช่อาการที่ฉุกเฉิน เนี่ย ครับ
ค่ะอันนี้เป็นการสรุปเหตุการณ์จากข้อมูลของผู้ต้องหาที่ให้ข้อมูลกับทางตำรวจแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ทางโรงพยาบาลพระรามสองออกมาแถลงชี้แจงนะคะ ครับ
ซึ่งทางญาติญาติเขาก็ติดใจไงว่า ถ้ารักษาตั้งแต่ตรงนั้นเลยเนี่ย อาจจะไม่เสียชีวิต ใช่
แต่ทีนี้ พอทางโรงพยาบาลเขาประเมินมาอย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องไปตรวจสอบกันต่อว่าวิธีการประเมินแล้วไม่ได้มีแพทย์เวรตรงนั้นที่จะมาช่วยประเมินเนี่ย มันถูกต้องตามหลักมาตรฐานวิชาชีพหรือเปล่า
ใช่ค่ะแต่คุณอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมบอกว่าจะเดินหน้าเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเรื่องนี้จะต้องมีคนรับผิดชอบ